อันนี้ก็เป็นอุบัติเหตุค่ะที่เกิดขึ้นที่ เชียงรายค่ะคุณผู้ชมกับเหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะ ครับ
โอ้โหคือเหตุการณ์นี้เป็นกระบะที่หลุดโค้ง
แล้วหลังจากนั้นก็ข้ามเลนพอข้ามเลนแล้วไปชนกับรถตู้
รถตู้ก็มีคนอยู่ในรถด้วยเหตุการณ์นี้ก็เลยทำให้มีคนเสียชีวิตสองศพแล้วก็ได้รับบาดเจ็บอีกเป็นสิบเลยนะคะ
ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นี่นาทีที่เจ้าหน้าที่เนี่ยก็เร่งเข้าไปช่วยเหลือเนี่ยนะคะ
ให้ความช่วยเหลือคนเจ็บจากอุบัติเหตุนี้กระบะหลุดโค้งพุ่งข้ามเลนไปชนกับรถตู้โดยสารคุณผู้ชมดูสภาพรถตู้สิ
จุดที่เกิดเหตุตรงนี้ค่ะอยู่ที่ถนนเชียงรายเทิงช่วงตำบลเชียงเคียนที่อำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายนะคะ
ก็ต้องระดมเจ้าหน้าที่แหละกู้ชีพกู้ภัยจากหลายหน่วยงานเลยมาให้ความช่วยเหลือค่ะ
อุบัติเหตุครั้งนี้มีคนได้รับบาดเจ็บเป็นสิบเลยนะ และในที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะ ก็พบรถกระบะอีซูซุสีเทาเขียว สภาพรถด้านหน้า
ฝั่งที่ผู้โดยสารนั่งนะหูพังยับไปหมดเลยนะคะแล้วก็มีผู้เสียชีวิตอยู่ในรถกระบะค่ะเป็นเด็กหญิงอายุสิบสี่ปีคือเด็กหญิงชนาการกองพานส่วนคนขับเนี่ยก็เป็นพ่อของเด็กนะคะอายุหกสิบปีได้รับบาดเจ็บสาหัสเหมือนกัน คุณผู้ชมคะคู่กรณีเนี่ยเป็นรถตู้แล้วมีผู้โดยสารอยู่ในรถตู้เนี่ยสิบสามคนคนขับเสียชีวิตค่ะไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะคะแล้วมีผู้บาดเจ็บเนี่ยอีกสิบสองราย ทำ ครับ

ฐานหาสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุที่แน่ชัดต่อไปด้วยนะคะครับ